ครับกลับมาช่วงนี้ตามความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมนะฮะ
ดอนเนี่ยใช้มีดแทงน้องพินจนเสียชีวิตน้องพินเป็นแฟนนะครับ
แต่น้องเขาจับได้ว่ามีเมียอยู่แล้ว
ก็เลยมีปากเสียงนะไม่ยอมเลิกกับเขา
ทั้งที่เขาจะขอตีตัวออกห่าง
นี่คือภาพล่าสุดวันนี้นะฮะ
ดอนวันนี้ถูกคุมตัวออกมา
เพื่อจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ
ใส่หมวกแล้วก็ใส่แมสออกมานี่นะฮะ
นายชาญวิทย์วงสหากหรือว่าดอนวัยสามสิบห้าปี

คุมตัวออกมาหลังจากก่อเหตุ
เอาศพไปทิ้งอำพลางคดีนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนางสาวอรนันนราธรหรือว่าน้องพิน

ในดอน ตั้งแต่ถูกจับวันแรกๆเนี่ยท่าทีไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลย
พยายามตีตัวออกห่างแต่นายดอนไม่ยอมนะครับ
สุดท้ายเนี่ย ลวงเข้าไปที่ คอนโดห้องพัก
แล้วก็ไปแทงเขาจนเสียชีวิตแล้วก็หั่น
เอาศพไปทิ้งไปอำพรางนะครับ
วันนี้นักข่าวพยายามสอบถามในดอนเพิ่มเติมนะฮะ

ตอนที่ถูกนำตัวออกมาเพื่อไปฝากขังที่ศาล
อยากพูดอะไรกับครอบครัวน้องพินเป็นครั้งสุดท้ายไหมคะพี่ดอน
เรารู้สึกผิดไหมครับพี่กับการกระทำที่เกิดขึ้น
บอกกับน้องพินก็ได้ค่ะพี่ดอน
อยากจะฝากอะไรถึงครอบครัวเราไหม ถึงพ่อถึงแม่อะไรไหมครับ

ระหว่างนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ความผิดนะฮะที่ถูกแจ้งข้อหาไว้คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และข้อหาซ่อนเร้นทำลายเคลื่อนย้ายศพ
และทำลายหลักฐานอีกข้อหาหนึ่ง
นี่นะฮะ พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะครับ

เกรงว่าหากได้รับการประกันตัวออกไป
จะออกไปยุ่งเหยิงกับวัตถุพยานพยานหลักฐานต่าง
มีรายงานว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
ดอนถูกคุมตัวอยู่ที่สพสำรงเหนือ
ก็ไม่ได้มีท่าทีความเครียดอะไรเลยนะฮะ ค่ะ
ไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ก่อนที่ตำรวจจะคุมตัวในดอนไปฝากขัง
คุณแม่ของน้องพิน เดินทางมาจากร้อยเอ็ดนะฮะ
หลังจากทราบข่าวเรื่องของลูกสาว
นี่คุณแม่นะครับมาที่สพสำโรงเหนือ
คุณแม่เนี่ยตั้งใจอยากจะมาดูหน้าผู้ต้องหา
ที่ก่อเหตุ ฆ่าลูกสาวหั่นศพลูกสาว
แม่บอกอยากจะถามว่าทำไมต้องทำกับลูกแม่ขนาดนี้

คุณพ่อก็มานะครับกับญาติญาติเนี่ยมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ

คุณพ่อมาเมื่อคืนเนี่ยได้เจอหน้าผู้ต้องหานะฮะ
แล้วคุณพ่อก็ไปคุยกับตำรวจอยู่พักนึง
นี่คุณพ่อนะฮะเข้าไปดูหน้าผู้ต้องหา

ก่อนที่คุณพ่อจะเดินออกมา
คือช่วงเดินออกมาเมื่อคืนนะนะ คือสังเกตได้ชัดว่าคุณพ่อร้องไห้สะ
ใช่ค่ะเพราะว่ายังไม่มีใครทำใจได้แน่นอน
กับเหตุการณ์ที่โหดเยี่ยมแบบนี้นะคะ
วันเกิดเหตุแต่กว่าจะรู้เรื่องกันก็หนึ่งตุลา
แล้ว ในดอนซ่อนศพเอาไว้ในห้องแล้วก็หั่นศพแล้วก็เอาไปทิ้งนะฮะ
ทยอยทิ้ง คุณพ่อบอกกับ สื่อมวลชนที่มาทำข่าวนะครับ
บอกพ่อยังทำใจไม่ได้จริง คือเข้าใจนะฮะเข้าใจหัวอก ค่ะ
คนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครอบครัวเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือถ้าย้อนไปเนี่ย วันที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวในดอนคนก่อเหตุเนี่ยคือหนึ่งตุลาคมนะครับ
ในห้องในคอนโดแห่งหนึ่ง นี่ฮะหนึ่งตุลาคมสองตุลาคมสามตุลาคม
ตุลาคมนี่คือวันที่ไปจับได้ในห้องพักที่เกิดเหตุที่คอนโดนะครับ
ตุลาคมวันที่สพสำโรงเหนือ แล้วก็วันนี้นะฮะ
นี่วันที่หนึ่งนะฮะ ตำรวจไปจับที่ห้อง
คือตอนที่ตำรวจไปถึงห้องเนี่ย ไม่ได้ตกใจสะทกสถานอะไรเลย
คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตตั้งแต่วันเนี่ยค่ะที่เห็นข่าวข่าวนี้วันเสาร์วันอาทิตย์วันนี้
สังเกตสีหน้าท่าทางของผู้ต้องหานะคะพี่อุ๋ย ครับ
ดูเขานิ่งเฉยตอบตำรวจตอบเจ้าหน้าที่แบบ ไม่ได้ตกใจ ไม่ได้เสียใจ
เห็นไหม ผมบางช่วงมียิ้ม มีถามตำรวจด้วยนะ เนี่ยค่ะ
บอกก่อนจะเอาผมไปเนี่ยผมถามคำเดียว
ทำไมเร็วจังทำไมรู้เรื่องเร็วจัง
เนี่ยค่ะดูลักษณะท่าทางและสีหน้าเขาสิคะคุณผู้ชมค่ะ

คือกะว่าแหมเราซ่อนได้ดีแล้วมั้งหรือยังไงเนี่ยฮะ
มาถามตำรวจว่าทำไมทำไม มากันเร็วจัง
ทุกผู้ชมครับตำรวจพอคุมตัวได้วันที่หนึ่งตุลาคมนะฮะ
พาไปชี้จุดนะที่ก่อเหตุเอาศพของน้องพินเนี่ยที่หั่นแยกชิ้นส่วนเนี่ยเอาไปฝัง
แล้วก็ไปชี้จุดอื่นนี่จุดที่ทิ้งเสื้อผ้านะฮะในถังขยะนี่นะครับ

เตรียมอาวุธไว้นะขุดหลุมไว้รอนะ แล้วไปหลอกล่อเข้ามาที่ห้องนะที่คอนโดนะ ค่ะ
ตำรวจบอกเลยว่าเขาวางแผนเตรียมการเป็นเดือนนะคะ
โอ้โห จุดนี้เนี่ยก็ก็มีสีหน้าเรียบเฉย

เปิดถังขยะเอาเสื้อผ้าออกมา
ไม่ได้หวาดกลัวสะทกสถานอะไรกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปแล้วจะต้องถูกลงโทษดำเนินคดีเลยนี่ฮะ
ส่วนวันที่สองตุลาคมนะนี่เป็นวันที่สองของการถูกจับกลุ่มตัวคุมตัวนะครับ
ตำรวจนำตัวออกมาสอบสวนเพิ่มเติมวันนี้สวมแมสใส่หมวกนะฮะ

หรือน้ำเสียงเท่าที่รับฟังได้ก็ดูปกติก็ไม่ได้ดูเครียด
ไม่ได้ดูกังวลหรือว่าเครียดอะไรแบบโอ้โหผู้ต้องหาที่ก่อเหตุมาขนาดนี้เลยนะฮะ
ส่วนวันนี้วันที่สามนะฮะวันที่สามของการจับกลุ่มตัวนะครับ
ก็คือวันที่สามตุลาคมด้วยตำรวจคุมตัวไปฝากขังนะฮะ
ก็เหมือนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ยังดูเรียบเฉย
ไม่ได้สะทกสถานอะไรเลย คือไม่ได้เห็นน้ำตาของผู้ต้องหาเลยค่ะพี่อุ๋ย
สีหน้าแววตาแห่งการสำนึกผิดอะไรก็ไม่ได้มีเลยนะ ใช่ค่ะ
ที่แบบรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจหรือตกใจที่โดนจับหน้านิ่งจริงค่ะ
คุณผู้ชมคะอยากให้ฟังตรงนี้ค่ะเพราะว่าตรงนี้สำคัญมาก
คำรับสารภาพของในดอนผู้ต้องหาค่ะ คือวันนี้ตำรวจเปิดคลิปคำรับสารภาพนะคะ
ดอนเนี่ยบอกทุกขั้นตอนด้วยสีหน้าเรียบเฉย ตำรวจบอกด้วยนะคะว่าบางช่วงในดอนยิ้มนะคะ
สารภาพไปยิ้มไปนะคะ แล้วก็บอกว่า ผมรู้ตัวแล้วว่าผมมันเกมละ
ผมเกมแล้วใช้คำแบบนี้นะ ผมรู้ตัวผมเกมแล้ว
คือยังไงก็โดนจับจะเร็วหรือช้าก็เท่านั้นแหละ
ไม่คิดว่าจะโดนจับไวขนาดนี้ก็เหมือนกับที่พี่อุ๋ยบอกอะ
เขาถามตำรวจว่าทำไมจับผมได้ไวจัง อ่า ทำไมเร็วจัง
โดนบอกว่าใช้มีดอย่างเดียวในการก่อเหตุฆาตกรรมนะคะแล้วสาธิตค่ะ
ทำท่าทำทางให้ดูทุกอย่าง บอกว่าแทงที่คอ สุดแรง
แต่ขออนุญาตไม่ใช้คำพูดตรงนะคะเพราะว่ามันสะเทือนใจมาก
แต่คือเน้นแทงที่คอแบบแรงอะค่ะ ตำรวจก็ถามด้วยว่าดูหนังดูอะไรมากไปหรือเปล่า อื
เขายอมรับว่าช่วงนี้ดูหนังเยอะ เนี่ยเดี๋ยวก็มีสอบนะ
แต่คงไม่ทันได้ไปสอบแล้วโดนจับก่อน ตอบแบบไม่ได้สะทกสะท้านอะไรอะค่ะ โอ้โห
มันคือมันมันแปลกตั้งแต่เมื่อวานที่เขาโทรหาผมแล้ว
มี ซ่อนเร้นศพ แล้วก็อุปกรณ์ในการ
ฆาตกรรม มีอะไรมั้ง มีมีดอย่างเดียวครับ

แล้วก็อุปกรณ์ในการหั่นศพ

ห้องน้ำที่มันเหม็นนั่นแหละพี่

ใช่แล้วก็ทีนี้คือในความในความรู้สึกตอนนั้นอะ
ผมได้ลงมือไปแล้วยังไงก็ต้องแบบว่า
เอาให้เอาให้มันสุดอะ เอาให้มันสุด
ผมจำไม่ได้แต่ว่าผมว่าน่าจะเยอะจน
จนจนรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่คอพี่
ช่วงนี้หนักพี่ใช่ครับ
Netflix มันมีพวกเรื่องนี้มาผมดูบ่อยมาก
โดนจบที่ไหนครับ อ่า

มเกิดพรุ่งนี้ก็มีสอบแต่ไม่ทันแล้วแหละครับ
ก็คือเขายอมรับว่าเขาดูหนังเยอะ ครับ
หนังที่เกี่ยวกับการฆาตกรรมอะไรแบบนี้ค่ะ อื

มันจะไปโทษหนังโทษเกมอย่างเดียวคงไม่ได้
ใช่ใช่จะไปโทษหนังโทษเกมอย่างเดียวไม่ได้
แต่มันก็จะมีทฤษฎีทางอาชญาวิทยาแหละ
เรื่องของทฤษฎีการลอกเลียนแบบเวลาดูหนังดูอะไรเยอะ
แล้วอยากจะเรียนแบบอยากจะมีพฤติกรรมแบบนั้นมันก็มีอยู่จริง
เขาอ้างว่าเขาดูหนังมากไป
คือในดอนยังถามตำรวจอีกนะคะว่าแล้วผมจะติดคุกกี่ปี
จะติดเกินยี่สิบปีหรือเปล่าโอ้โห นี่ยังห่วงตัวเอง
จะติดเกินยี่สิบปีหรือเปล่ายี่สิบปียังน้อยไปด้วยซ้ำนะคะ
ข้อหาฆ่าโดยไตรตรองเนี่ยโทษประหารชีวิตนะคะ
แล้วถ้าดูภาพการรับสารภาพการคุยกับตำรวจเนี่ย คุณผู้ชมครับ

คือตอบแบบไม่สะทกสถานจริงทำท่าทำทางแบบ อย่างนี้ค่ะ
ใช่ไหมคือแล้วน้องพินนี่เขาอายุเพิ่งสามสิบ
เขาควรจะมีชีวิตของเขาไปอีกได้อีกเท่าไหร่ใช่ไหม
คุณยังห่วงว่าตัวเองจะติดคุกเกินยี่สิบปีหรือเปล่า

แล้วพฤติกรรมในการก่อเหตุเนี่ย ตอนที่แทงน้องเขาแล้วก็ซื้อเลื่อยซื้อมีดมามาหั่นศพเขา
เอาใส่ถุงดำเอาไปทิ้งเนี่ยท่านผู้ชมครับ เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ดูจุดที่ใต้ทางด่วนรามอินทราก่อน ยี่สิบเก้า กันยายนนะฮะ คือ ยี่สิบแปด กันยายนเนี่ย ทำร้ายน้องไปแล้ว
น้องเสียชีวิตในห้องแล้วแล้วก็หั่นศพแล้วยี่สิบเก้ากันยายนนี่คือ เดินมาตรงนี้นะฮะสองทุ่มแปดนาที
จะเห็นว่านายดอนเนี่ยถือถุงสีดำ เดินผ่านกล้องวงจรปิดริมถนนตรงนี้ไปนะฮะ

ไปทิ้งลงคลองนะครับ แถวนั้นมีคลองอยู่นะฮะ
แถวใต้ทางด่วนรามอินทรานะฮะแถวตลาดนัดเรียบด่วนนะครับ
เป็นจุดที่เอาอาวุธไปทิ้ง หรือว่าถือถุงดำมาแล้วก็เอาศพไปฝังอะไรพวกนี้ด้วย
แล้วสองทุ่มสิบเอ็ดนาทีเนี่ยจะเป็นภาพตอนที่ในดอนเนี่ย เดินกลับ
หลังจากเอาของไปทิ้งเสร็จนี่เดินกลับแล้วนะฮะนี่เดินกลับนะ

พาน้องพินมาที่คอนโดที่เกิดเหตุขอดูยี่สิบแปดกันยายนก่อน
กันยายนนะครับวันที่พามาที่ที่เกิดเหตุนะฮะอันนี้สามสิบกันยานะ อ่า นี่นะครับยี่สิบแปดกันยายน
นะฮะ ในดอนเนี่ยพาน้องพินมาที่คอนโดนะครับ แล้วก็ คือน้องพินจะหายไปเลยนะฮะ ค่ะ
หายไปเลยเพราะในดอนบอกว่าพอไปถึงแล้วเนี่ย จากคำสารภาพนะบอกก็เนี่ยฮะ
มีทะเลาะมีปากเสียงแล้วก็ก่อเหตุแทงเขา แล้วตัดสินใจหั่นศพเขา
เห็นภาพกล้องวงจรปิดอีกทีหนึ่งของคอนโดเนี่ย คือยี่สิบเก้ากันยานะฮะ
กันยายนเนี่ยช่วงที่ถือถุงดำออกมา
ซึ่งจะมีสองช่วงช่วงแรกช่วงกลางวันเนี่ย
เป็นถุงเดียวก่อนนะฮะ ที่ทยอยเอาไปฝังนะครับ
แล้วช่วงค่ำจะลงมาอีกช่วงนึง
คราวนี้สองถุงถือถุงหนึ่งกับแบกมาอีกถุงหนึ่ง
แล้วก็จะเป็นภาพที่ในดอนเนี่ย
จะไปที่ลานจอดรถแล้วนะฮะ
ช่วงที่ เอาของ ไปขึ้นรถเพื่อจะเอาไปทิ้งนะครับ
จนกระทั่งสุดท้ายแม่บ้านเนี่ยเขาบอกเขาได้กลิ่นมั้ง
อันนี้ช่วงช่วงกลางวันนะฮะช่วงที่แบกของมาขึ้นรถเพื่อเอาไปทิ้ง
แม่บ้านเขาได้กลิ่นเขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
แล้วเนี่ยฮะหนึ่งตุลาคมตำรวจก็เลยมาตรวจสอบเนี่ยฮะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยค่ะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือสงสัยในตัวในดอนผู้ก่อเหตุ ว่าจิตใจเขาทำด้วยอะไร ครับ อื
ทำไมตอบตำรวจสารภาพกับตำรวจสีหน้าเหมือนไม่สะทกสถานอะไรเลย
โรคจิตหรือเปล่าคือตำรวจบอกแล้วนะคะว่าไม่ได้โรคจิตนะคะ
ไม่ได้ป่วยจิตเวทอะไรเลยตำรวจย้ำแล้วบิ๊กโจ๊กบอกเอง
จะมาเอาเป็นข้ออ้างไม่ได้นะ ใช่คือถ้าบอกว่าโรคจิตป่วย
ป่วยจิตเวทเนี่ยมันส่งผลกับเรื่องของบทลงโทษไงคะ ครับ
เขาไม่ได้ ป่วย ทางจิตเวชค่ะเขาไม่ได้โรคจิตยังไงก็ต้อง แบบว่า
ตอนก่อเหตุเขามีสติสัมปชัญญะเป็นอย่างดี
เขาเตรียมตัว มาก่อนเตรียม การ มาก่อน วางแผน มาเป็น เดือน ผมจำ ไม่ได้แต่ว่าว่าน่าจะเยอะจนจน จนรู้สึกว่าม
แต่สิ่งที่คุณผู้ชมถามมาว่า จิตใจเขาทำด้วยอะไรอะ
เขาเป็นคนแบบไหนถึงก่อเหตุได้ขนาดนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยลองไปดูอะค่ะไปดูที่เขาโพสต์ในโลกโซเชียลส่วนตัว
มีคลิปหนึ่งเป็นคลิปตอนที่ในดอนกับผู้เสียชีวิตถ่ายร่วมกันกับเพื่อน
ตอนที่เป็นเซลล์อสังหาริมทรัพย์ก็จะมีเล่นกันเฮฮาแบบเพื่อนๆตามปกติอะค่ะ ครับ
เนี่ย อีกคลิปนะคะ

เป็นเหมือนการออกกำลังกายใบหน้า บริหารใบหน้า
ก็จะทำหน้าแปลกในสิบวินาที
นี่คือในดอนผู้ต้องหาฆ่าหันศพแฟนสาวค่ะ
ต้องเป็นคนแบบเออดูน่าจะอารมณ์ดีนะใช่ไหม
ดูสนุกสนานอารมณ์ดี เนี่ยดูเป็นคนขี่เล่นตลกเฮฮา
เข้าถึงง่ายภาพลักษณ์เป็นคนดี วันนี้เพื่อนร่วมงานเมื่อสองปีก่อน
ของในดอนแล้วก็กับตัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ออกมาบอกว่าครับ
ตอนที่ทั้งคู่รู้จักกันทำงานที่เดียวกัน
เพื่อนคนอื่นไม่รู้นะคะว่าเขาคบหากัน
ก็นึกว่าสนิทกันในที่ทำงานอะไรแบบเนี้ย ก็รู้แต่ว่าในดอนก็เคยแต่งงาน ครับ
ทุกคนเพิ่งรู้ตอนเกิดเรื่องนะคะว่าคู่นี้เขาคบกัน
แล้วในดอนยังมีภรรยาอยู่เพราะเพื่อนในที่ทำงานเข้าใจว่าในดอนเคยแต่งงานแล้วเลิกกับภรรยาไปแล้ว
อ่า ในดอน สุภาพใจเย็นอบอุ่นทำงานเก่งเพื่อนบอกแบบนี้ โอ้โห
น้อมถ่อมตนนิสัยดีเพื่อนบอกแบบนี้ไม่มีใครคิดว่าจะก่อเหตุนี้ค่ะ
คนที่เคยให้คำปรึกษาเป็นคนที่อบอุ่นมากๆอะเราไม่เคยคิดว่าวันใดวันหนึ่งความรักมันจะบังตาทำให้เขาเปลี่ยนเป็นคนละคนแบบนี้
ถ้า เขาหมดรักแล้วอะเราควรที่จะกลับมารักตัวเอง อย่างเงี้ยมันรักมากไปมันไม่ใช่ความรักนะคะ
มันคือความเห็นแก่ตัว พอเห็นแก่ตัวเสร็จปุ๊บฉันไม่ได้คนอื่นก็ไม่ได้ถึงขนาดทำร้ายกันขนาดเนี้ย
มันก็จะตามไปเป็นเวรเป็นกรรมของกันต่อไป คือเพื่อนร่วมงานของในดอนผู้ต้องหาค่ะ
บอกเลยว่าก่อนหน้านี้ในดอนบอกทุกคนในที่ทำงานว่าเลิกกับแฟนไปแล้วไล่แฟนออกจากบ้านไปแล้ว
คือทุกคนก็ตกใจนะคะเพราะว่าปกติดูในดอนรักแฟนตามใจแฟน
มารู้ข่าวว่าในดอนมีครอบครัวอยู่แล้วมีภรรยาอยู่แล้วทุกคนตกใจมาก
ไม่คิดว่าในดอนโกหกเพื่อนทุกคนมาเป็นปีๆเพื่อนที่ทำงานทั้งหมดโดนในดอนบล็อกเฟซบุ๊กหมดเลย
รูปในเฟซบุ๊คของในดอนเป็นรูปคู่ภรรยาค่ะ ครับ
แล้วตอนหลังมาอ้างว่าไม่เล่นโซเชียล ก็เลยรู้สึกว่าในดอนกำลังสร้างโลกสองใบ
ใบแรกคือกับภรรยาของตัวเอง ใบที่สองก็คือตัวผู้เสียชีวิต
แล้วก็บล็อกเฟซบุ๊คเพื่อนที่ทำงานทุกคนจะได้ไม่รู้เรื่องครอบครัวส่วนตัวของในดอน
จะได้ความไม่แตก คือวางแผนทุกอย่างคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
วางแผนแม้กระทั่งเรื่องของการมีโลกสองใบ ครับ
เราได้ข้อมูลสำคัญในวันเกิดเหตุนะคะจากเพื่อนสนิทของคุณพินผู้เสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้เธอเสียใจมากเธอร้องไห้ตลอดเวลา
บอกว่าตอนที่ในดอนอยู่กับผู้เสียชีวิตที่ห้องพักในวันที่ยี่สิบแปดกันยายน
ช่วงหกโมงเย็นตอบแชทกับหัวหน้าตามปกติ
มีการโทรศัพท์พูดคุยงานกับลูกค้าอสังหาริมทรัพย์จนถึงประมาณสองทุ่มยี่สิบสองนาที
จู่ลูกค้าได้ยินเสียงคุณพินตะโกนเฮ้ยอะไรวะ
แล้วมีเสียงคล้ายกำลังวิ่ง จากนั้นสายตัดไปตอนสองทุ่มยี่สิบสามนาทีค่ะ
นาทีเดียวอะค่ะกับการได้ยินเสียงว่าเฮ้ยอะไรวะ
และเสียงวิ่งเหมือนวิ่งหนี ลูกค้าคนนั้นตกใจมากนะคะ
ตกใจว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเลยโทรศัพท์ไปหาหัวหน้าของคุณพิน
ว่าติดต่อกลับคุณพินหน่อยซิมันมีเสียงคุณพินตะโกนเสียงดังแล้วเหมือนเสียงวิ่งหนี อื
แต่ติดต่อไม่ได้ สุดท้ายเนี่ยถึงมารู้ข่าว ว่าโดนในดอนฆ่าหันศพเอาศพไปฝังดิน
คือเพื่อนทุกคนสงสัยในดอนให้ปากคำกับตำรวจว่าใช้มีดแทงคอ
จนนางสาวพินเสียชีวิต ลากศพไปไว้ในห้องน้ำเพื่อหั่นชิ้นส่วนศพ ครับ
คือเพื่อนสงสัยแบบนี้ค่ะว่ามันไม่สอดคล้องกับ
สิ่งที่ลูกค้าได้ยินเสียงนางเสาพินวิ่งหนี
หมายความว่ามันต้องมีการต่อสู้กันหรือเปล่า

ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างตัวผู้เสียชีวิตกับในดอนผู้ต้องหา
เพื่อนคนนี้บอกว่าเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ตัวนางสาวพินรู้ว่าในดอนมีครอบครัว
ตีตัวออกห่างไม่อยากยุ่งกับในดอน

เดือนก่อนตัวเพื่อนคนนี้นะคะได้เจอกับคุณพิน

เพื่อนก็เลยนึกว่าอ๋อคงเลิกกันไปแล้วแหละ

แล้วในดอนเองก็เป็นคนดีภาพลักษณ์ดี
ไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยทะเลาะกับใคร

ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
เพื่อนสนิทอีกคนนึงในกลุ่มค่ะ
ก็บอกว่าหลังจากที่คุณพินเนี่ยหายตัวไปติดต่อไม่ได้
วันพฤหัสที่ยี่สิบเก้ากันยายนโทรไปถามในดอน
บอกว่าเนี่ยตามหาตัวพินไม่เจอเลยพินอยู่ไหนก็ไม่รู้
อนตอบเพื่อนว่าเราไม่ได้ติดต่อพินนานแล้ว
ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะ
เนี่ยประโยคตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ
อึ้งเลยว่าเนี่ยประโยคสุดท้ายที่ได้คุยกับในดอนเนี่ย
เพื่อนบอกติดต่อพินไม่ได้เลยดอนติดต่อพินได้ไหม

ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะทาง
ทั้งที่ตัวเองเพิ่งฆ่าพิน
บอกเพื่อนว่ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ
หลังเกิดเรื่องนะคะเพื่อนเพื่อนทุกคนบอกเลยว่า
ทำไมดอนจิตใจโหดเยี่ยมอมหิตแบบนี้
ก็เลยไม่มั่นใจว่าเขาเสพยาหรือเปล่า
มีพฤติกรรมเสพยาเสพติดหรือเปล่า

พอดีลูกค้าโทรหาได้ยินเสียงร้องอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ติดต่อพินไม่ได้เขาบอกว่า

ก็แบบเสียงเหมือนแบบเป็นห่วงอะค่ะ
จนสุดท้ายเขาก็พูดว่า

เขาพูดแบบเย็นชาเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็พร้อมที่จะแบบช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยอืม

เออเขาก็

คือเพื่อนที่รู้จักทั้งสองฝ่าย

อึ้งกันหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ

บางช่วงบอกกับตำรวจบอกว่า
ก่อนจะลงมือสังหารโหดน้องพินนะฮะ
ทั้งทำร้ายเขาจนเสียชีวิต

เนื้อหาของหนังเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับความรักของพระเอกที่ตกหลุมรักนางเอกตั้งแต่แรกพบ
แล้วก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาครอบครองนะครับ
วางแผนจัดฉากทำร้ายแฟนของนางเอกที่นางเอกคบอยู่จนเสียชีวิต
เพื่อกำจัดให้พ้นทางของตัวเอง
แล้วก็เข้าไปตีสนิทไปคบหากับนางเอก
วิธีการจัดการกับ แฟนของ นางเอกนะฮะ
คือตัวของคนก่อเหตุที่เป็นพระเอกเดินเรื่องเนี่ยของซีรีส์เรื่องนี้ใช้วิธีก็คือ
ฆ่าเขาแล้วก็ห่ออำพลางศพ
เอาไปทิ้งอำพลางหลากหลายวิธีเผาก็มีขุดหลุมฝังก็มี
คือในหนังเนี่ยตัวของคนก่อเหตุจะอ้างว่าเรียนรู้วิธีต่างมาจากหนังสือสยองขวัญ
เพราะว่าเป็นพนักงานร้านขายหนังสือนี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับตัวของนายดอนเองไม่มีประวัติอาการป่วยทางจิตนะฮะ
ไม่เคยมีประวัติในการรักษาตอนนี้ก็ไม่ได้มีสภาพป่วยทางจิตนะครับ
แล้วสาเหตุอะไรทำให้ในดอนเนี่ยก่อเหตุได้โหดเยี่ยมขนาดนี้
เราถามไปยังนายแพทย์ยงยุทธวงพิรมสารนะฮะท่านเป็นที่ปรึกษากรมสุขภาพจิต
เป็นอดีตนายกสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับ
คุณหมอบอกว่าภาวะความรุนแรงที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มาจากการเกิดภาวะเปราะบางของจิตใจถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เรื่องการก่อเหตุรุนแรงอีก สี่เปอร์เซ็นต์ จะมาจากความรุนแรงที่เกิดจากอาการป่วยทางจิตนะ
อย่างเช่นผู้ที่มีอาการทางจิตรักษาไม่ต่อเนื่องขาดยาทำไปโดยไม่รู้ตัวเนี่ยมีแค่ สี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ
ของคนก่อเหตุเนี่ยคือภาวะเปราะบางของจิตใจนะฮะแต่ละบุคคลจะมีความเปราะบางของจิตใจไม่เท่ากันนะครับ
ซึ่งหมายความว่าสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนและเกิดขึ้นได้ทุกสถานการณ์ ส่วนการดูสื่อดูภาพยนตร์
ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรุนแรงแล้วเอามาก่อเหตุจะมีผลกระทบกับจิตใจทั้งหมดหรือเปล่า
คุณหมอบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นว่ามีความเปราะบางในจิตใจมากน้อยเพียงใด
ที่เราเรียกว่าไประหว่างบุคคลนะซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนที่รู้จักกันความเปราะบางภายในจิตใจของตัวเราเอง
เช่นมีความเครียดมีความโกรธขาดความยับยั้งชั่งใจ นะ แล้วก็ทำให้เกิดการกระทำความรุนแรงโดยโดยที่ไม่ได้ป่วย
ภาวะเปราะบางทางจิตใจเงี้ยมันสามารถเกิดได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นชีวิตเราเนี่ยเราควรจะ มีโอกาสที่จะเตรียมตัวจิตใจของเราไว้ว่าเวลา
ถ้าเรามีความเครียดมีอารมณ์มีความโกรธนะพวกนี้เนี่ยเราควรจะหาทางออกยังไงพอเราจัดการได้ถูกว่าจัดการกับอารมณ์เราซะอารมณ์เราเนี่ยพอจัดการมันสงบลงใช่ไหมครับมันก็จะไม่นำไปสู่ภาวะของความรุน
อืมนี่แหละค่ะก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปอะค่ะมันก็จะมีทฤษฎีทางอาชญาวิทยาจริงๆ Imitation Theory คือทฤษฎีการลอกเลียนแบบ เวลาที่เราดูอะไรหรืออยู่กับอะไรบ่อยๆซ้ำๆถี่ๆ ครับ อืม
เราก็อยากจะลอกเลียนแบบอยากจะเป็นแบบนั้น
แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ดูซีรีส์ดูภาพยนตร์ฆาตกรรมแล้วต้องไปฆ่าคนนี่คะ
มันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลของแต่ละคนด้วย ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนและครอบครัวไปรับศพของคุณพินค่ะ

คุณพ่อคุณแม่ร้องไห้ตลอดเวลา

แต่กลับมาเจอกัน ในวันที่ลูกเสียชีวิตนะคะ
มาเจอกันในวันที่สูญเสียลูกสาวอันเป็นที่รักไป

แล้วคุณแม่คือทราบข่าวว่าลูกสาวเสียชีวิตจากรายการ จากรายการเรา ครับ
ดูไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็เพิ่งรู้ข่าว
คุณแม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกสาวเคยเล่าเรื่องในดอนให้แม่ฟังด้วยนะคะ
เหมือนลูกสาวไปปรึกษา ว่าในดอนคบหากัน
แต่ในดอนมีภรรยาแล้วเนี่ยแม่บอกเลยว่าก็เลิกกันเถอะ

ลูกสาวแม่รับปากนะคะว่าจะตีตัวออกห่างและพยายามตีตัวออกห่างแล้ว ครับ
กันยายนอวยพรวันเกิดลูกสาวค่ะ
ลูกสาวไม่ตอบ ก็รู้สึกผิดสังเกตเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
มารู้จากข่าวนี่แหละมาเปิดข่าวคุณแม่ถึงรู้
แม่บอกว่ามันโหดเยี่ยมเกินไปยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพื่อให้ลูกสาวได้รับความเป็นธรรมค่ะ
ไม่อยากถามเขาคำเดียวคือขอว่าขอเจอเขาถามว่าทำทำไม
ใช่ไหมลูกเราอะถ้าเป็นลูกหนูหนูเจ็บไหม

ถามท่านท่านรองบอกว่าไม่สำนึก
ถ้าไม่สำนึกนี่สถานเดียวค่ะ
นี่ค่ะ ส่วนคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเรื่องความรักของลูกสาวพ่อจะไม่ก้าวไก่นะคะ
ลูกสาวก็ไม่เคยเล่าเรื่องความรักให้พ่อฟัง
ลูกสาวมาอย่างดีไม่คิดว่าลูกสาวจะมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
ลูกสาวอยากไปเที่ยวภาคเหนือค่ะ

ส่วนเรื่องคดี พ่อบอกเลยว่าไม่อยากจะพูดอะไรกับในดอนผู้ก่อเหตุ
พ่อไม่เรียกว่าเป็นคน

มันไม่ใช่คนผมไม่อยากพูดด้วย

อยากให้โทษถึงขั้นไหนไหมครับคุณพ่อครับเพราะมันโหดเหี้ยมเหลือเกิน
ก็สูงสุดเท่าที่กฎหมายเมืองไทยจะมีอยู่ครับ
เพราะว่ามันเกินมันเกินมนุษย์มันไม่ใช่มนุษย์อะนะ

เลี้ยงลูกมาก็รักลูกแต่ว่า

ลูกเราก็มีแต่ภาพดีๆตลอดเรา

คุณผู้ชมค่ะคุณพ่อโชว์ภาพหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายกับลูกสาว
ภาพนี้ค่ะเป็นภาพหน้าจอ
เป็นภาพสุดท้ายที่คุณพ่อได้ไปเที่ยวกับลูกสาว
คุณพ่อทำใจไม่ได้ มองรูปทีไรก็คิดถึงแต่ลูก
พ่อบอกเลยว่าทำไมลูกพ่อต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ด้วยนะคะ
จังหวะที่พ่อเดินมาที่รูปลูกสาวแล้วจับกรอบรูป
มองลูกสาวอะค่ะคุณพ่อร้องไห้เนี่ยภาพนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะคุณพ่อมือสั่นเลยนะคะ
ร้องไห้จนมือสั่นร้องไห้จนแทบจะไม่เหลือน้ำตา
คือญาติต้องมาประคองมาปลอบอะค่ะ

ครอบครัวจะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่ภูมิลำเนาวัดบุรพาพิรามที่ร้อยเอ็ด
สวดพระพิธรรมคืนเดียว ฌาปนกิจวันถัดไป
ครอบครัวและเพื่อนอยากให้คุณพินหมดทุกข์

ท่านผู้ชมครับวันนี้เพื่อนของน้องพิน
หลังจากทราบข่าวการเสียชีวิตเนี่ย
ก็โพสต์แสดงความอาลัยกัน

บอกให้น้องพินไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องพิน
ขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดี
เพื่อนบางคนบอกไม่ต้องเจออะไรที่ร้ายกับคนเลว

มันต้องได้รับผลกรรมอย่างสาสม
นี่ฮะคือมีเพื่อนหลายคนนะครับ
บอกว่าคนแบบนี้ต้องประหารชีวิตเท่านั้นนะครับ
นี่ฮะหนึ่งชีวิตที่มีคุณค่า

ส่วนเฟซบุ๊กของน้องพินนะครับ
ถ้าย้อนไปดูเนี่ยเช้ายี่สิบแปดกันยายน
วันที่มาที่คอนโดที่ห้องของในดอนแล้วก็เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ตอนเช้านะครับ ได้โพสต์
ตามหาคนถ่ายแบบรีวิวห้างใหญ่ใจกลางเมือง
นี่นะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ
ถ้าย้อนไปสิบสี่กันยายนนะครับ
ได้โพสต์ภาพตอนที่เล่นกับแมวเอาไว้

ที่คือชีวิตของหญิงสาวคนนึงนะอายุเพิ่งสามสิบ
ใครจะไปคิดว่าต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้

ส่วนสี่มิถุนายนนะครับ
ได้โพสต์ภาพตอนไปกินข้าวกับเพื่อนเอาไว้นะครับ
ตอนนั้นน้องพรินได้โพสต์แล้วบอกเดี๋ยวนี้ไว้ใจยาก
เดี๋ยวนี้นั้นไว้ใจยาก มีแค่ผมที่ไว้ใจได้ นี่นะฮะ
แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ค่ะขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของน้องพินด้วยค่ะ